คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะคะในติ๊กต๊อกนะคะ
คุณพ่อเนี่ยเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกสาวแต่แกล้งถือไม้เรียวมาด้วยไงคะ
แล้วก็ถามลูกสาวว่าไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่ากลายเป็นว่าวันเกิดในลูกสาวน้ำตาแตกเลยนะคะ

หนังว่า

เบิ่ง เอาอันนี้หยัง

ไหนครับพ่อ ฮะ

เปิดเอา
ใจวะ ฮะ มาเพื่อนจ้า

อืมเออพ่อประบันอย่าสาดทั้งสาด
นี่ค่ะ

แรกน้องก็บอกไม่ได้ทำนะหนูไม่ได้ไปทำอะไรนะ
เปลี่ยนอารมณ์แล้ว เปลี่ยนอารมณ์ปุ๊บเลยอย่างนี้นะ

คนก็มาชื่นชมความน่ารักของพ่อลูก
หอมแก้มคุณพ่อด้วยค่ะ

ใช่แต่พอร้องไห้ไปแล้วมันหยุดยากไง